ให้คุณผู้ชมได้ดูที่จังหวัดชัยภูมิโอ้โห
ตรงนี้เนี่ยก็สถานการณ์น้ำท่วมที่เจอมาเนี่ยร่วมอาทิตย์แล้วนะคะ
แต่ว่าระดับน้ำยังทรงตัวอยู่นะครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวจะอธิบายว่าทำไมที่นี่ถึงเป็นจุดที่ต้องจับตาดู
แล้วน้ำทำไมถึงยังทรงตัวอยู่แบบนี้นะคะ
สถานการณ์น้ำท่วมที่นี่เข้าสู่วันที่สี่
แต่ว่าระดับน้ำในตัวเมืองยังทรงตัว
เพราะว่ามวลน้ำมหาศาลไหลลงแม่น้ำชีที่อยู่ห่างจากตัวเมืองเพียงสิบกิโลเนี่ย

น้ำมันก็เอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมเทศบาลอย่างต่อเนื่องนะคะ
การระบายน้ำมันก็เลยไปได้ช้า
เพราะฉะนั้นถนนกลางเมืองรอบอนุสวรี
เจ้าพ่อพญาแลยาวมาถึงหน้าโรงพยาบาลชัยภูมิ

คือน้ำมันก็อยู่อย่างนี้ค่ะเพราะมันอยู่ใกล้แม่น้ำ
บายลงก็ไม่ได้มันก็ล้นกลับมาท่วมตัวเมืองอีกนะคะ
รถเล็กสัญจรผ่านไปมาไม่ได้
รถบรรทุกขนาดใหญ่แล้วก็เรือท้องแบน
ย้ายผู้ป่วยและเวชพันธุ์ที่จำเป็นเข้าออกในโรงพยาบาลนะคะ
แล้วก็ขนส่งรับส่งประชาชนก็ต้องใช้แบบนี้ใช้วิธีแบบนี้ค่ะเนี่ยค่ะ
อันนี้คือในเขตเทศบาลนะคะต้องต้องใช้แบบนี้แล้วนะคะ
อกจากนี้ในพื้นที่การเกษตรและบ้านเรือน

ย่านเศรษฐกิจร้านค้าห้างสรรพสินค้าหลายแห่งต้องปิดค่ะ
อย่างครอบครัวหนึ่งที่ผู้สื่อข่าวเราไปคุยมา
ครอบครัวศรีอุดมเขาบอกเขาเปิดขายผัดไทยมากว่าห้าสิบปี
ไม่เคยเจอเลยนะน้ำท่วมสูงขนาดนี้เก็บของไม่ทันค่ะเสียหายหมด
นายกรัฐมนตรีเนี่ยจะลงพื้นที่ในวันพรุ่งนี้นะคะ
ใจช่วยดูแลชาวบ้านเขาก็บอกฝากเลยค่ะ
ขอเลยเพราะว่านี่คือความเดือดร้อนที่ชาวชัยภูมิไม่เคยเจอมาตลอด ห้าสิบ ปี
น้ำมาเยอะแบบนี้จริงนะคะ
เทศบาลเมืองชายภูมิตอนนี้ร่วมกับทหารและจิตอาสา
ตั้งโรงครัวพระราชทานจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ค่ะ
ทำอาหาร สามพัน กล่องต่อวันแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยนะ
คือตอนนี้ผู้ประสบภัยเริ่มขาดแคลนแล้วนะคะ
แคลนอาหารน้ำดื่มแล้วเพราะว่ามันก็จะร่วมอาทิตย์อยู่แล้วนะคะ

ผู้สื่อข่าวของเราวันนี้คุณวิมลวันธรรมพักดีค่ะ
ไปติดตามภารกิจช่วยคุณยายแน่งน้อย
คุณยายแน่งน้อยอายุ แปดสิบสี่ ปีอยู่กับลูกสาวอายุ ห้าสิบ ปี
หมู่บ้านเอื้ออาทรที่หนองนาแสง
ทั้งสองท่านติดอยู่ในบ้านสองวันแล้วค่ะ
นี่ค่ะติดอยู่ในบ้านแล้วคุณยายเนี่ยได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะที่ศีรษะ
เพราะว่าตอนที่น้ำท่วมเนี่ยท่านก็หนีน้ำขึ้นชั้นสอง
แต่ว่าลื่นค่ะท่านลื่นตกบันได
โอ้โหวันนี้คุณคุณวิมลวันเนี่ยนะคะบอกว่าไปคุยกับคุณยาย
คุณยายน้ำตารื้นเลยนะคะบอกเกิดมาไม่คิดว่าจะเจอกับน้ำท่วมแบบนี้ค่ะ
แปดสิบกว่าแล้ว คิดว่าคิดว่าจะไม่มีใครมารับแล้ว จะขึ้นสู่
ข้างบนชั้นชั้นทุกบนเลยนะ
ค่อยค่อยขึ้น วันนั้นก็
ตกแล้ว ตกคือ พยายามขึ้นไปแล้วตกลงมา ตกเลย

แทก ถ้ากระแทก
ปลอดภัยแล้วนะคะใจชื้นปลอดภัยแล้ว

ใช่ค่ะเอาชีวิตรอดก่อนค่ะ
นายวิเชียรจันทโนไทยผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิค่ะ
บอกว่าหลายพื้นที่เริ่มดีขึ้น
แต่ว่าที่หนักสุดก็คงเป็นตัวเมือง
ก็ต้องช่วยกันภาวนาอย่าให้ฝนตกลงมาเพิ่มค่ะ
ท่านบอกว่าถ้าฝนไม่ตกมาเพิ่ม
ไม่มีน้ำป่าไหลมาสมทบอีกนะคะ
ที่นี่คาดว่าไม่เกินหนึ่งสัปดาห์
สถานการณ์ก็จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติค่ะ
ส่วนชัยภูมิถ้าไปดูในวงกว้าง
จะพบว่ามีพื้นที่ถูกน้ำท่วมเสียหายแล้วกว่า สองแสนสองหมื่นแปดพันแปดร้อยสี่สิบ ไร่
หนักที่สุดในเขตอำเภอเมืองใจกลางเมืองเลยนะคะ
อย่างที่ได้เล่าไปเมื่อสักครู่นี้
แล้วก็ ถูกน้ำท่วมเป็นวงกว้างอีกกว่า หกหมื่นแปดพันสามร้อยยี่สิบสี่ ไร่

เป็นเขตประสบภัยพิบัติน้ำท่วมหนักแล้วรวม สิบสี่ อำเภอด้วยกันนะคะ
คุณผู้ชมคะวันนี้มีผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
จากเหตุการณ์น้ำท่วมนี่แหละที่ชัยภูมิสามรายในวันเดียวค่ะนะ
เหตุการณ์นี้อันนี้คือคนสองคนแรกที่เจอ
ในเขตอำเภอเมืองนะคะตำบลลาดใหญ่
คือนางสาวสิริพรพันโสพลกับนางสาวฮารุทัยพันโสพล
เป็นพี่น้องเจอศพอยู่กลางทุ่งนาบ้านโนนหวานไพร
ส่วนอีกคนนึงก็คือนายชะยะนันแซ่ลิ้ม
ท่านนี้เนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงหน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองชัยภูมิ
คือคาดว่า ผู้เสียชีวิตมีโรคประจำตัวนะคะแล้วก็ได้รับแจ้งว่าให้ออกมาจากบ้าน
เขาก็เดินออกไปฝ่าน้ำออกไปค่ะฝ่าน้ำท่วมออกไปแล้วปรากฏว่าอาจจะเกิดโรคประจำตัว
คือความดันกำเริบก็เลยล้มแล้วก็จมน้ำเสียชีวิตค่ะ
วันนี้วันเดียวมีผู้ที่เสียชีวิตนะคะจากเหตุการณ์น้ำท่วมที่ชัยภูมิไปสามรายด้วยกันค่ะ
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ไปต่อกันที่